เดี๋ยวจะพาไปดูหนึ่งเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะฮือฮาคือ
หน้าฝนแบบนี้เราก็ฝากเตือนกันไปทุกวี่ทุกวันนะครับ
มันจะมีเหล่าบรรดาสัตว์เลื้อยคลานบ้าง
สัตว์สี่ขาที่มันดูน่าสะพรึงกลัว

ที่นี่ครับที่จังหวัดชนบุรีไปเจอกับเจ้าตัวตัวนี้เข้ามาโอ้โห

อย่าเพิ่งรีบตกใจเพราะว่าหน้าผมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ไปดูเจ้าตัวนี้ว่ามันเข้ามาได้ยังไงฮะ
นี่เลยเล่นแตกตื่นกันทั้งชนบุรีเลยนะมั้ง

คือเขาไปตามหากับเจ้าตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับ
ที่มันบุกเข้ามาในบ้านเลขที่หนึ่งสี่สามทับหนึ่งสามหมู่บ้าน
คลาสสิกโฮมสองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัด
ชนบุรี เขาบอกว่าสุดท้ายท้ายสุด จ้า
มันไปมุดอยู่ในน้ำผู้
ซอกหลืบน้ำผู้ตรงนี้

เพราะว่ามันเล่นมากลางดึกเนี่ยนะช่วงตีสองครึ่งมันมืดอะอืม

ก็ได้แต่เอาไม้เนี่ยแย่ทิ่มแทงเข้าไป

แต่สุดท้ายมันก็ซ่อนตัวอยู่พักใหญ่เลยนะ
เอาล่ะแต่พี่เขามีความชำนาญและความพยายามอดทนเพียงพอ
สุดท้ายมันก็ยอมเลื้อยออกมา
พอพูดว่าเลื้อยออกมาแล้วน่าจะเดาได้ไม่ยาก
นั่นก็คือ งูเหลือมครับ
โอ้โหงูเหลือม
เขาบอกว่างูเหลือมนี่ขนาดนะมันยาวกว่าสองเมตร

ทำไมมันยาวใหญ่ สองเมตรแล้วไปพันอยู่ตรงไหนของน้ำพุอะคุณ
เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่ามันจะเลื้อยออกมา

เอาไปคุยกับเจ้าของบ้านกันหน่อย
เจ้าของบ้านคือคุณสิริกร
ก็เล่าว่าขณะที่นอนหลับอยู่ได้ยินเสียงหมาที่ตนเองเลี้ยงเอาไว้

อันนี้ผิดปกติมันจะเห่า

ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้เสียงเห่าสุนัขเหรอคะ?

เป็นไงล่ะงูเหลือมตัวนี้มันก็ยาวใหญ่ใช้เล่นนะครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็จับมันออกมาจนได้เพราะมันอยู่ในซอกหลืบของน้ำพูตรงนั้นน่ะ
พันสม้วนต้วนม้วนติ้วไม่รู้ว่ามันเขินหรืออาย
นี่แหละครับยังไงซะผมฝากเตือนไปนะฮะยังไงเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอถ้ามัน เข้ามาในบ้านอย่าไปจับเองฮะ ค่ะ
ยังไงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้ามาจัดการเพราะเขา เชี่ยวชาญและเขามีอุปกรณ์ ใช่ค่ะ อืม

เนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังอย่างที่ผมบอกไปคือเจอกับเสียงหมาหอนก่อนคือเขายังไม่ได้เจอกับงูตัวจริง
คือได้ยินจากเสียงใช่ไหมต้องบอกว่าสุนัขเนี่ยน้องหมานี่เป็นฮีโร่เลยนะ

ดีที่สุดไม่ต้องแจ้งคุณชนะคุณชนะช่วยอะไร